นายอภิสิทธิ์ไร้ศัตรูไกรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรี กระทรวงวัฒนธรรม
ที่ท่านนั่งฟัง ผมอภิปรายในรอบนี้ด้วย
แล้วก็เผอิญเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่านโดยตรง
หลังจากที่เราได้ฟังคำแถลงนโยบายของนายกเศรษฐาทวีสิน
โดยเฉพาะในนโยบายเรื่องการสร้างพลังสร้างสรรค์
จนมาถึงการสร้างงานสร้างรายได้
ผ่านการส่งเสริมหนึ่งครอบครัว
ตามเอกสารนโยบายหน้าที่เก้า
ทำให้ผมมีคำถามหลายคำถาม
แล้วก็โดยเฉพาะในนโยบายที่เขียนมาเนี่ย
ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นประโยคกลมๆเรียงต่อกัน

เราไม่เห็นทิศทางวิธีการทำงานหรือตัวรายละเอียดของตัวนโยบาย
งั้นผมขอสไลด์เลยนะครับในสไลด์ที่สองเลยครับ
เรื่องแรกที่ผมอยากพูดนะครับ

โครงการนี้เป็นโครงการสำคัญนะครับของรัฐบาล
เพราะพอเราเห็นชื่อมันก็เป็นชื่อที่ตอนช่วงที่หาเสียงของพรรคเพื่อไทย
แต่พออ่านชื่อโครงการแล้วผมก็มีคำถาม
หรือแม้กระทั่งถามกับคนทั่วไป
เมื่อ สี่ห้า วันที่แล้ว
ท่านรัฐมนตรีวัฒนธรรมเองก็เคยให้สัมภาษณ์กับ สื่อมวลชนนะครับ
ดังนั้นในคำอภิปรายผมต่อไปเนี่ย

เพราะว่าเนื่องจากอ่านในตัวนโยบาย
แล้วผมตีความกลัวจะตีความเข้าข้างตัวเอง

แล้วก็มาจากที่ท่านหาเสียง
และในเนื้อหานะครับ

เราก็พบว่าหนึ่งครอบครัวเนี่ยก็ดูตีความจากจำนวน

ว่าในประเทศไทยมีครอบครัวเท่าไหร่
ถ้าไปดูตามทะเบียนก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านครอบครัว
ทาง รัฐบาลก็เขียนไว้ประมาณ ยี่สิบ ล้านครอบครัว นะครับ
แล้วก็ใน ยี่สิบ ล้านครอบครัวเนี่ย
ก็เป็นจะสร้างรายได้อย่างน้อยเนี่ย
แสน บาทต่อคนต่อปีนะครับ
สร้างงานได้ ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง
ผมเนี่ย ก็เลยดูว่า
ทำไมเราถึงเริ่มต้นโครงการ
ด้วยการทำจำนวนมหาศาลคือ ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง
เพราะว่าหลักคิดของเศรษฐกิจสร้างสรรค์
มันพูดถึงเรื่องการทำเพิ่มมูลค่า
หรือเพิ่มคุณค่าของสินค้าหรือบริการนั้น
โดยการที่เราพยายามที่จะทำน้อยแต่ให้ได้มาก
แล้วก็พยายามให้ความสำคัญกับต้นแบบ

โดยขบวนการต่างๆนานา

ก็จะใช้วิธีทางดิจิทัล

ทำให้มันกระจายตัวไปได้เร็วขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราเริ่มต้นชีวิตด้วยการ
หาแรงงาน ยี่สิบ ล้านคน
มันก็เหมือนกับการเปิดโรงงานอุตสาหกรรม

ตอนที่เราทำปฏิวัติอุตสาหกรรม

ที่เมื่อกี้ประเทศไทยจะทำ ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง
ใน ตลาดแรงงานของเราที่อยู่ในวัยแรงงานเนี่ย
เรามีอยู่ประมาณสี่สิบล้านคนนะครับ
เราจะแบ่งคน สี่สิบ ล้านคนมาทำงานเนี่ย

หรือเราจะไปเอาแรงงานจากเยาวชน
เราไปเอาแรงงานจากผู้สูงอายุมาร่วมด้วย

คือคนเราอาจจะมีอาชีพเสริมเพิ่มมากขึ้น
แต่ถ้าไปดูตลาดแรงงานทั่วโลกเลยนะครับ
ในโลกใบนี้ครับมีประชากรอยู่ประมาณสัก แปดพัน ล้านคน

อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านคน

ในสหรัฐเนี่ยมีคนทำงานอยู่ สิบสี่ ล้านคน

ในเกาหลีที่เป็นตัวอย่างที่เราชอบพูดถึง
มีคนทำงานในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์อยู่เพียงแค่ หกแสนแปดหมื่น คน
เอาสามประเทศรวมกันก็ยังน้อยกว่า ยี่สิบ ล้านคนที่เรากำลังทำ
เพราะฉะนั้นเป็นคำถามแรกที่ผมถามว่า
ทำไมเราถึงจะต้องเกณฑ์คนทำ
ถ้ารวมทั้งโลกเนี่ยสองในสามของโลกนะครับ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยอนาคตเนี่ย
ถ้าเราทำได้นะผมเชื่อว่ายิ่งใหญ่แน่
เพราะฉะนั้นผมว่าเราเริ่มต้นตีโจทย์เรื่องนี้ผิด
ไปเอาที่อุปสงค์ของคนทำ
แล้วก็ไป โดยเฉพาะในเรื่องต่อมาก็คือเรื่องการทำฝึกอบรมทักษะระดับสูง

มันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
เรื่องนี้อาจจะนานแล้ว ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สิบ ปีที่ผ่านไป
เพราะฉะนั้นเครื่องมือต่างๆมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
แต่ การที่เราจะทำฝึกอบรมในทักษะระดับสูงเนี่ย
ส่วนการฝึกอบรมในทักษะระดับสูงเนี่ยนะครับ
ส่วนการฝึกอบรมออนไลน์ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายสำหรับอย่างนี้
ใช้ระยะเวลาใช้พื้นฐานเพราะถ้าจะทำในระดับสูง
ผมหวังว่าเราคงไม่ใช่เป็นการฝึกอบรมออนไลน์แบบเอาคนมานั่งฟัง
พอนั่งดูจบแล้วก็รับเงินเรียกเงิน แล้วก็ดูยอดวิวของคนผู้ฝึกอบรม
เราคงได้ตัวเลข ยี่สิบ ล้านคนแน่นอน
แต่ผมถามก็คือว่าประสิทธิภาพของการฝึกอบรมเราจะทำยังไง
ผมให้ราคาฝึกอบรมเนี่ยถูกสุดเลยนะครับห้าร้อยบาทต่อคน

ความหมายก็คือ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
เราต้องจ่ายไปกับค่าฝึกอบรม
เรายังไม่รู้เลยนะครับ ประสิทธิภาพไปถึงไหน ผลผลิตจะไปทำอะไรได้
แต่สิ่งที่ผมรู้แน่ๆเลย คือบริษัทฝึกอบรมจะได้เงิน หนึ่งหมื่น ล้านไป
มันก็เป็นช่องทางทำมาหากินในอนาคตของไม่ว่าจะเป็น พวกเราหรือพวกเขาก็ได้
ท่านประธานครับ ในเรื่อง ฝึกอบรมเนี่ยมันคุ้มค่าจริงไหมครับ
ผมไม่ติดใจนะครับกับการที่เราฝึกอบรมและให้คนไทยเก่งขึ้น
มีประสิทธิภาพมากขึ้นมีความสามารถมากขึ้น
เพียงแต่ว่าผมเนี่ยติดใจว่าไอ้ผลลัพธ์หรือที่ได้เนี่ย
มันเอาไปใช้งานต่อได้มากแค่ไหน
ท่านประธานครับ เวลาเราอ่านดูเหตุผลที่มันอยู่บริบทรอบๆของนโยบาย
ก็จะพูดถึงเรื่อง สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดมาจากวัฒนธรรมประเพณีประวัติศาสตร์
วิธีคิดภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย
เราก็จะใช้ในเรื่องเหล่านี้
เรามีโครงการประเภทนี้อยู่ในหลายกระทรวงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย
ในกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีหมู่บ้านหัตถกรรม
ในกระทรวงวัฒนธรรมเองก็มีผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย
พอดูจากบริบทตรงนี้แล้วบวกกับ วิธีการที่เราพยายามอยากจะทำฝึกอบรม
ผสมกับ ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรม

เพราะเนื่องจากว่าเราจะหาลูกค้าที่ไหน
มาซื้อกับผลิตภัณฑ์วัฒนธรรม
ถ้าเราคูณจากรายได้ต่อปีกับจำนวนคน
เราจะมีเงินมหาศาลมากนะครับ คือ สี่สิบ ล้านล้านบาท
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเนี่ยเป็นห่วงว่าเริ่มต้นของโครงการมาได้อย่างไร
ท่านประธานครับ ในประเด็นที่สองที่ผมอยากพูดถึง
ก็คือเรื่องสิทธิเสรีภาพการแสดงออกของคนทำงานสร้างสรรค์
โดยธรรมชาติของคนทำงานสร้างสรรค์เนี่ยอยากจะทำงานสร้างสรรค์ที่
ไม่ซ้ำจากคนเดิม แปลกจากคนเก่า คิดออกนอกกรอบ
หรือบางทีก็ทำอะไรที่มันค้านสายตากับคนอื่น
แต่สิ่งเหล่านี้มันอาศัยบริบททางกฎหมาย
มันอาศัยบริบทของสภาพแวดล้อมสังคมที่เจริญรุดหน้า
แต่ในประเทศไทย เรากลับพบ พระราชบัญญัติพรบหลายฉบับ
อย่างน้อยที่ผมค้นตอนนี้ที่มันเกี่ยวข้องโดยตรงหกฉบับ
ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการกีดขวาง
ระดับสติปัญญาการแสดงออกของคนไทย
ด้วยเหตุผลของรัฐก็คือมันขัดกับศีลธรรมอันดี
มันขัดกับความมั่นคง
เรามีตัวอย่างสิ่งเหล่านี้นะครับ
อย่างเช่นพรบประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์

การกำกับการประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์กระจายเสียง

โดยเฉพาะในพรบที่สำคัญแล้วกันนะครับ
ก็คือพรบส่งเสริมภาพยนตร์และวิดิทัศน์ปีห้าหนึ่ง
พรบนี้เมื่อสองเดือนที่แล้ว
เพิ่งมีการทำประชาพิจารณ์กัน
ท้ายสุดทางฝั่งเอกชนก็ออกมาต่อต้าน
สาเหตุก็คือว่าพรบถูกขยาย ขอบเขตอำนาจของคนที่พิจารณา
ขอบข่ายการลงโทษหรือแม้กระทั่งค่าธรรมเนียมที่เพิ่มมากขึ้น
สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเครื่องมือ ขวางวิธีคิดของคนทำงานสร้างสรรค์
เรามีตัวอย่างว่าหนัง ไม่ต่ำกว่า สิบห้า เรื่องที่ ถูกเซ็นเซอร์ห้ามฉาย
เรามีเกม หลายท่านอาจจะคงได้ยิน
เรามีเพลงที่เมื่อก่อนเราเคยได้ยิน ประเทศกูมี
แล้วท้ายสุดเราก็ถูกส่วนราชการฟ้องเราก็ไม่สามารถเข้าไปในเพลงเหล่านี้ได้
สิ่งที่ผมพูดมาเราลองกลับไปดูตัวชี้วัดสิครับ
ผมไปเปิดดูในตัวชี้วัดดัชนีเสรีภาพของสื่อขององค์กรสื่อไร้พรมแดนในปีนี้เอง
เราอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยหกจากหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศ
เราอยู่ในระดับที่เขาเรียกว่ากลุ่มยากลำบาก
งั้นผมอยากฝากให้กับท่านรัฐบาล ดูพื้นฐานสำคัญก็คือเสรีภาพของคนแสดงออก
เราอยู่ในอันดับที่ สี่สิบเอ็ด ตกมาจากอันดับที่ สามสิบห้า
ใน สิบสอง อันดับแรกเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเต็มตัว
สิ่งที่เราตกเนี่ยครับเราอาจจะได้คะแนนสูงในกลุ่มวัฒนธรรม
แต่ในคะแนนในส่วนอื่นเช่นการเมืองการปกครองเรื่องการศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์

ประการที่สามที่ผมอยากเสนอ เป็นพื้นฐาน
ก็คือเรื่องการส่งเสริมสวัสดิการของคนทำงานสร้างสรรค์
ปัจจุบันเรามีคนที่ทำงานสร้างสรรค์เนี่ยนะครับ
ตามข้อมูลของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ย
อยู่ เก้าแสนแปดหมื่น คน ใกล้ๆจะล้านคน
ถ้าเกิดเราบวกคนอีกยี่สิบล้านคนเข้าไป
คำถามผมก็คือว่าสวัสดิการชีวิตความเป็นอยู่ของคนเหล่านี้
จะอยู่กันได้ด้วยอะไรบ้าง
เพราะแรงงานเป็นพื้นฐานสำคัญมากของตัวฝั่งผู้ผลิต
เป็นฐานสำคัญของระบบเศรษฐกิจของประเทศ
แต่เรากลับไม่พูดถึงสวัสดิการเขาเหล่านั้น
โดยเฉพาะใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงาน
คือประมาณ หกแสน คนที่ตัวเลขปัจจุบัน
ไม่ได้อยู่ในระบบการจ้าง ไม่มีสัญญาจ้าง

การทำงานเกินเวลา การได้ค่าแจ้งไม่เป็นธรรม
สภาพการทำงานที่เสี่ยงกับอันตรายจนถึงชีวิตได้
โดยเฉพาะในอาชีพใหม่ๆที่เราเรียกว่าอาชีพรับจ้างอิสระ
หรือฟรีแลนซ์ซึ่งเป็นอาชีพที่คนรุ่นใหม่

เพราะฉะนั้นผมจึงฝากอีกเรื่องหนึ่ง
ที่รัฐบาลไม่ได้กล่าวถึงในตัวนโยบาย
ท่านประธานครับประเด็นที่ทิ้งท้ายสุดท้ายก็คือเรื่อง
มันเป็นเพียงแค่ทรัพยากรทางด้านวัฒนธรรม
แต่สิ่งสำคัญก็คือการขัดเกลา การปรุงแต่ง การเติมกิจกรรม
การเพิ่มคุณค่าให้มันมีราคาเพิ่มมากขึ้น
อันนั้นน่ะเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำกัน
ในฐานะที่ทำงานในเรื่องนี้ ผมมีคำถามอีกคำถามอีกสองสามคำถามฝากถึงรัฐบาล
ก็คือเรื่อง ตอนหาเสียงก็จะมีองค์กรที่เข้ามารับผิดชอบ
เช่นเรื่องไทก้า เราก็อยากรู้ว่าหน้าตาองค์กร

เพราะเนื่องจากว่าในอุตสาหกรรมแต่ละอันเนี่ยก็มีลักษณะธรรมชาติที่แตกต่างกัน
หรือเรื่องกองทุนก็มีกองทุนที่มีอยู่แล้ว
และกองทุนใหม่ที่ทางพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะตั้งกองทุนเพิ่มมากขึ้น
ในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านผมจะคอยติดตาม
แล้วก็การดำเนินงานของท่านแบบใกล้ชิด
และเป็นแรงงานสร้างสรรค์ที่มีจำนวนมากกว่าสองในสามของโลกนะครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยผมก็จะยินดีมาก